เรื่องที่จะเล่าให้ฟังจากนี้นะครับก็ต้อง ระวังกันอีกแล้วนะครับ ค่ะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับต้องบอกว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นเพื่อนคู่ชีวิต
ที่คอยดูแลเราเนี่ยเป็นอย่างดีเพราะว่าเหตุเกิดที่บ้านหลังนี้
สุนัขช่วยเอาไว้แท้งูมันเลื้อยเข้าบ้าน
สุนัขก็เลยเห่าหอนจนเจ้าของบ้านรู้ตัวว่างูมันเข้ามา
แต่ว่างูตัวนี้มันเป็นงูอะไรแล้วมันยาวเฟ้ยขนาดไหน

เหตุเกิดที่นี่เลยครับบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าทับสองหมู่สี่ตำบล
ทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
ก็เจอกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วครับก้มๆเงยๆอยู่ตรงใต้ถุนบ้านนี่แหละ
เพราะว่าเจ้างูตัวร้ายมันแอบไปซุกซ่อนอยู่แถวนั้น
แล้วมันเป็นงูอะไรงูจงอาง
ชาวบ้านเขาบอกว่าที่เห็นแว๊บเนี่ยคือยาวกว่าสามเมตรนะ
แล้วที่งูมันไปหลบซ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยนะครับ
เพราะว่าสุนัขที่เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันเห่ามันไปวิ่งไล่
จนงูหนีไปอยู่ตรงนี้
ก็ไปถามเจ้าของบ้านก็คือคุณอุดรเกิดสุขบอกว่าตนเองเนี่ยกำลังกวาดลานบ้านอยู่นะ
ก็ได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้มันเห่ามันหอนห้องไล่งูไง
รู้อีกทีก็ไปหลบอยู่ตรงนี้แหละร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
มาช่วยกันจับโอ้ยออกมาแล้วงูออกมาแล้ว

งูจงอางมันอันตรายนะครับมันเป็นงูมีพิษที่ร้ายแรงเลยนะจะบอกให้
แต่งานนี้ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะครับกว่าจะจับมาได้
เพราะว่าถึงแม้เจ้าหน้าที่กูภัยเขาจะมีฝีไม้ลายมือมีความชำนาญ
แต่การจับงูแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความปลอดภัยด้วย
เอาล่ะดึงออกมาได้จนได้นะครับแล้วก็เอาออกมา
ยาวเฟ้ยยาวเฟ้ยสามเมตรอย่างที่บอก
แล้วยังไงซะจับมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็เตรียมที่จะ เอาไปใส่ กระสอบ

ใส่กระสอบลงไปก่อนก่อนไปปล่อยทำความรู้จักกันก่อนสวัสดีว่าไง
วันหลังมึงอย่ามาที่นี่อีกนะพอแล้วพอแล้วชาวบ้านเขากลัว
มันน่ากลัวคุณดูสิทำไมมีข่าวงูออกมาบ่อยนะช่วงนี้เนาะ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
แต่เอาจริงๆ มันไม่ได้มาให้โชคให้ลาภหรอกครับบางทีนะมันมาเนี่ยให้พิษเอาไว้ด้วย เออ ถูก แล้วมันก็มาเอาไก่เอาแมวอะไรไปก็มีนะบางทีนะนี่ยังโชคดีนะที่น้องหมา เห่าแล้วไหวตัวทัน งูจงอางแต่หมาเนี่ยจงใจ จริงๆงู จงอางอะ อืม อืม ค่ะ จงใจบอกเจ้าของบ้านให้ได้ รู้ เอา ล่ะก็ฝากเตือนกันเอาไว้แบบนี้แต่ยังไง ใช่ก็ เห่าออกมาไงล่ะ อืม
ถ้าเจองูต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ